ท่องเที่ยวชาวรัสเซียคนหนึ่งเมาแล้วคลั่งแล้วอารวาส
วิ่งไปชนนี่ฮะกระจกของร้านสะดวกซื้อพังเสียหายตัวเองในเลือดอาบเลยนะครับ

กระจุยออกมาเลยอะ ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวลบกันนะลบกันนะเดี๋ยวมันพูดออกมาเลย
น้ำไง
Tourist police or not? You police, tourist, you tourist. ล็อกเลยล็อกเลยพี่ล็อกเลย
It's

แต่นี่คือคลั่งเองเจ็บเองเลือดอาบเองนะ

แต่มีพนักงานร้านสะดวกซื้อมีพี่วินจักรยานยนต์แถวนั้น
ที่พยายามเข้ามาช่วยระงับเหตุเนี่ยก็เจ็บไปตามตามกัน
ดูฮะทุกผู้ชมครับนี่คือ
โอ้โหการระงับเหตุนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสพเมืองพัทยานะครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีนักท่องเที่ยวผู้ชายคนหนึ่งเมาแล้วคลุมคลั่ง
อยู่ในร้านสะดวกซื้อ มาถึงก็เลือดเต็มหน้าเต็มตัวแล้ว
เพราะว่าเขาวิ่งชนกระจกร้านสะดวกซื้อจนแตกกระจายเลยนะครับ
นี่ครับ ผู้ชายคนนี้เป็นชาวรัสเซียนะครับ
คืออาการก็เอะอะโวยวายคลุมคลั่งเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในร้านนะฮะ
ล็อกตัวไว้ได้ทีแรกก็จะขัดขืนนะฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มากันหลายคนเลยนะครับนี่ฮะสุดท้ายก็คุมตัวไว้ได้
ท่ามกลางบาดแผลนี่ฮะแล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีกันต่อ
ส่วนในร้านที่เกิดเหตุนะครับประตูกระจกร้านสะดวกซื้อแตกทั้งบานนะครับ
แล้วก็มีพนักงานของร้านนะฮะพนักงานร้านสะดวกซื้อถูกเศษกระจก
เนี่ยบาดจนบาดเจ็บ อีกคนนึงเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้น ค่ะ
ที่ตอนเข้าไปช่วยระงับเหตุเนี่ยก็ถูกชาวต่างชาติที่คลั่งเนี่ย
เอาหัวโขกจนคิ้วแตก พนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่า
ชายชาวรัสเซียคนนี้คือตอนที่เข้ามาที่ร้านมาถึงก็มาหยิบน้ำดื่ม
มาเลือกซื้อสินค้า แล้วไปลวนลามลูกค้าในร้าน
คือมาถึงก็เมามาแล้วนะฮะจากนั้นวิ่งพุ่งชนกระจกร้านเนี่ย
กระจกร้านแตกเลยนะครับวินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้น
บอกว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อก็มาร้องขอความช่วยเหลือ
เมาอยู่ที่ร้านก็พยายามเข้าไปช่วยกัน ปรากฏว่าถูกชาวต่างชาติคนนี้
หัวโขกจนบาดเจ็บไปอีกคนนึง เขามาซื้อของนั่นแหละแต่เขาไม่จ่ายเงินแล้วเขาก็หนีหนีไปแล้วก็เขากลับมาอีกรอบนึง

แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปในเซเว่นแล้วเขาก็ดึงประตู

เห็นว่าน้องเขาไม่ไหวแล้วก็เราก็เลยไปช่วยแค่นั้นแหละ ตอนนี้มันเหมือนมันเมายาหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะพี่พอไปเข้าไปข้างในปุ๊บมันก็ไปหยิบน้ำกินอะไรกินแล้วมัน
วิ่งออกมาพอวิ่งออกมาเสร็จมันก็วิ่งเข้าไปอีกคราวนี้ไปจับจับตูดไอ้ รัสเซียค่ะก็ไปโวยวายโวยวาย
น้องวินเขาก็เลยเข้าไปบอกประมาณว่าให้ออกมาอะไร
วันนี้ก็เลยซัดข้างในกันเสร็จแล้วก็มันวิ่งมาชนประตูแตก
สพเมืองพัทยาก็คุมตัวชายชาวต่างชาติคนนี้ไปที่โรงพักนะฮะ
ค่ะ ตั้งแต่นี่เช้ามืดที่คุมตัวได้นะครับ
ก็นำไปสงบสติอารมณ์ในห้องคุมขังผู้ต้องหานะฮะ
ต้องรอให้หายเมาก่อนนะครับ

ถูกแจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายนะครับ
เดี๋ยวต้องสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมเรื่องของผู้ที่บาดเจ็บ
แล้วก็ทรัพย์สินของร้านเขาเสียหาย
หรือว่าทรัพย์สินของชาวบ้านที่เขาก็พังเสียหายไปด้วย

อย่างอื่นด้วยหรือเปล่าทำไมถึงคลุ้มคลั่งขนาดนี้นะคะ
เพราะว่าข่าวชายคลุ้มคลั่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของยาเสพติด